ครับเรามีภาพระทึกให้คุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตของครอบครัวนี้เป็นครอบครัวชาวมุสลิมที่เขาอยู่ที่ปัตตานีมีพ่อแม่และลูกสองคนเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาจอดอยู่ข้างทาง
จังหวะนั้นรถเก๋งหลุดโค้งมาแหกโค้งมากำลังจะฟาดไปที่ครอบครัวนี้อยู่แล้วแต่เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดรอดได้อย่างไรไปชมภาพเลยครับ
ต้องพูดคำเดียวว่าโชคดีเหลือเกินนะคุณผู้ชม มาแล้วฮะมาแล้วฮะสะบัดปุ๊บ จริงค่ะ
โชคดีอย่างหนึ่งที่บอกไปคือด้านหน้าของรถเก๋งไปตะวัดโดนรถกระบะ ถ้าไม่มีกระบะครอบครัวนี้โดนฟาดเข้าไปอย่างแรงแน่
ยังไงรถเก่งก็โดนแน่แต่ดันมีกระบะไปจอดอยู่พอดี
มันก็เลยทำให้องศาเปลี่ยนเนอะ ค่ะ อ่าสะบัดปุ๊บตะวัด ไป
แล้วครอบครัวนี้ก็รอดตายอย่างปาฏิหาริย์นี่ครับ เห็นไหม ถ้าไม่มีกระบะนี่คือเต็มๆแน่ๆเลยฮะ ดูช้าๆ ช้า
คือนับเซนได้ว่าห่างกี่เซนอะจะโดนอยู่แล้วหัวใจจะวาย
ดูภาพนี้มันเฉียดตายเหลือเกินนะรถเก่งคันนี้หลุดโค้งมาหมุนฟาดไป
ไปเจอกระบะก่อนแล้วก็หมุนเบียดรถมอเตอร์ไซค์ไป
ครอบครัวนี้เขาเป็นชาวมุสลิมมากันพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคน
จริงกำลังจะขึ้นนั่งพอดีครับรถมาก่อนเนี่ยฮะอุ้มลูกหนีแทบไม่ทันนะ
เป็นเสี้ยววินาทีที่รอดตายกันมานะแม่กระโดดหนีไป
ส่วนพ่อก็ล้มลงไปนอนกับพื้นกับลูกชายอีกคนหนึ่ง
โชคดีที่ทั้งสี่คนเนี่ยไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรมาก
เหนือสิ่งอื่นใดครับคนขับรถยนต์คุณต้องระวัง
ถ้าไม่ชินทางก็อย่าไปซิ่งมากนะครับ